คุณผู้ชมครับในพื้นที่ของการก่อสร้างแถวบริเวณแยกสะพานสังฮี
มีการไปขุดพบระเบิดกว่าร้อยลูกนะฮะ
พบว่ามีอายุมากกว่าสี่สิบปีแต่ว่าสภาพก็เสื่อมแล้ว

ระเบิดเขาเรียกว่าระเบิดชนิดฝึกทิ้งกลางอากาศครับ
ถูกคนงานก่อสร้างขุดพบในสถานที่ก่อสร้างอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง
ใกล้กับแยกสังฮีเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร
ช่วงก่อนที่จะขึ้นสะพานกรุงทนนะครับ
โดยจุดพบวัตถุระเบิดนั้นเป็นสถานที่ก่อสร้างอาคารศูนย์การค้า
แล้วก็อาคารจอดรถที่อยู่ระหว่างการลงเสาเข็ม
ซึ่งคนงานพบระเบิดดังกล่าวถูกฝังใต้ดินลึกประมาณหนึ่งเมตรครับ
พอได้รับแจ้งเนี่ยนะคะพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เดินทางลงพื้นที่ทันทีค่ะ
พบว่าเป็นระเบิดซ้อมทิ้งจากอากาศ
ซึ่งระเบิดดังกล่าวเสื่อมสภาพแล้วเพราะฉะนั้นคุณผู้ชม

ไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากไม่มีชนวนตัวดินปืน
รวมถึงระเบิดที่พบเนี่ยอายุเกินกว่า สี่สิบ ปี ยืนยันว่า
ไม่มีใช้ในราชการไทยแต่คาดว่ามีการใช้ในสหรัฐอเมริกา
เนื่องจากผลิตจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีวัตถุประสงค์ใช้ทิ้งจากอากาศ

ถูกต้องค่ะเพราะไปตรวจสอบเนี่ยคือไม่มีสะเก็ดระเบิดนะ
รองศรีวรายืนยันบอกว่าไม่เกี่ยวกับความมั่นคงในปัจจุบัน
เนื่องจากมีอายุนานหลายสิบปี

พร้อมกับนำวัตถุระเบิดที่พบไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
และที่สำคัญท่านบอกว่าไม่ใช่เป็นการสร้างสถานการณ์ทางการเมืองนะคุณทัศนัย

ขณะที่นายนัทศิษย์วงพรมวิหารอายุ สี่สิบห้า ปีคนงานก่อสร้าง
ที่เป็นคนไปขุดพบเนี่ยนะคะบอกว่า
ขุดดินลึกลงไปก็พบหลุมแล้วก็มีระเบิดดังกล่าว

ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจให้มาตรวจสอบสักหน่อย

เจ้าหน้าที่ก็ใช้สายยางฉีดน้ำ

เพราะว่ากลัวอาจจะระเบิดขึ้นมาได้

แล้วก็ป้องกันไม่ให้ตัวเหล็กระเบิดร้อนจนเกินไป

ก็ต้องเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูกันนะ
ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ตกค้างหลงเหลือไว้

ก็อยู่ในเขตดุสิตกรุงเทพมหานครนี่เองครับ